สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
ใครจะไปเที่ยวส่งท้ายปีภาคเหนือภาคอีสานสภาพอากาศหนาวเย็นต่อเนื่องค่ะคุณผู้ชม
ในขณะเดียวกันภาคใต้สภาพอากาศไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่เพราะว่าจะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือและก็ภาคอีสานนะคะ ในระยะนี้อากาศหนาวเย็น มีหมอกในตอนเช้า ยอดดอยยอดภูอากาศหนาวจัด
อาจเกิดน้ำค้างแข็งได้บ้างในพื้นที่นะคะ อุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบสี่ องศาค่ะ
ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกค่ำถึงเช้าอากาศเย็น ลมพัดแรงอุณหภูมิลดลง สองถึงสี่ องศา
อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบอยู่ที่ สิบห้า องศา คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ในขณะเดียวกันภาคใต้มีฝนเพิ่มมากขึ้นทั้งสองฝั่งค่ะร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
ตกหนักทางตอนล่างของภาคจุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสามเมตร
เรือเล็กงดจากออกจากฝั่งไปก่อนค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
ค่ำถึงเช้าอากาศเย็นอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศา
อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบอยู่ที่ สิบเก้า องศาค่ะ